ดราม่าร้อนๆดูเหมือนว่าเรื่องราวชักจะไปกันใหญ่แล้วนะคะสำหรับเบลล่าและชิงชิง
คือก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งคู่ออกมาให้สัมภาษณ์แต่ว่าหลายคนจับประเด็นไม่ได้ว่าเฮ้ยทำไมเขาตอบไม่เหมือนกันน่ะ
เบลล่าบอกว่าไม่เคยเจอชิงชิงอะชิงชิงบอกว่าไปร่วมทริปกับเบลล่าเอางงไปกันใหญ่แล้ว
ล่าสุดคุณมีคนเขาเปิดวาร์ปมาก่อนหน้านี้ว่าคู่นี้เนี่ยเขามีสัญญาณประทุดุเดือดกันมาบ้างแล้ว
โดยคนไปส่องโพสต์ของน้องชิงชิงเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะคะภาพนี้ค่ะ
ลงรูปถ่ายจากกล้องฟิล์มและพูดถึงเรื่องกล้องฟิล์มที่งองแงให้พี่เวียซื้อให้
ถัดมาวันที่หกกรกฎาคมเบลล่าเองก็ลงรูปจากกล้องฟิล์มภาพนี้นะคะ
พร้อมกับแคปชั่นว่าได้รับเกียรติแชร์ภาพจากพี่เวียเช่นกันค่ะ
ขณะที่ล่าสุดนะคะหนุ่มนัทอติรุธเขาออกมาปกป้องทางฝั่งของชิงชิง
บอกว่าน้องเนี่ยอาจจะตื่นกล้องในวันสัมภาษณ์เลยพลาดตอบเรื่องไปเที่ยวกับชาวแก๊งว่าไปด้วยกันหมด
ส่วนเบลล่าเองก็ไม่ผิดตอบแบบเป็นหลักการโดยรวมซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคุยกับพี่เวียแล้วพี่เวียบอกสบายใจได้
เพราะไม่มีอะไรในกอไผ่ส่วนตัวของนัทเองยืนยันว่าสนิทกับชิงชิงมาสามปี
แต่เพิ่งจะขอเป็นแฟนกันเนี่ยเมื่อวันรับปริญญาแต่ช้าก่อนคุณผู้ชม
เขามีล่าสุดของล่าสุดคือมีเพจออกมาแฉว่าหนุ่มนัทเนี่ยอาจจะมีแฟนตัวจริงอยู่แล้วนะคะ
แบบนี้เนี่ยเรียกว่ารักซ้อนรักอีกทีที่คุณว่าหรือเปล่า
โดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทางผู้จัดการของพี่เวียเองเขาคอนเฟิร์มว่า
จะให้สัมภาษณ์ในวันศุกร์ที่สิบสามกันยายนนี้
เพื่อเคลียร์ทุกอย่างนะคะก็เดี๋ยวรอดูทางฝั่งพี่เวียเองแล้วกันนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย เอาจากต้นเรื่องเลยคือ
เขามีการจับภาพจับผิดภาพระหว่างพี่เวียกับน้องชิงว่า
ในลักษณะที่เหมือนกันคล้ายกันหลายคนก็แบบเฮ้ยเขาไปที่เดียวกันมาหรือเปล่า
แต่ก็มีอีกเสียงหนึ่งบอกว่าเฮ้ยชิงก็มีแฟนแล้วนะ
ก็คือคุณนัทนี่แหละคบกันมาสามปีแล้ว
เออนะคะมีการหลอกซ้อนหลอก

เออนะแต่ดูในทวิตเตอร์แล้วทวิตเตอร์วันนี้ก็เดือดทีเดียวนะคะ

ดับหนึ่งนะเรื่องเบลล่าเวียกับชิงเนี่ยนะคะ

ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าอะไรควรอะไรไม่ควร